ไปดูดีกว่านางเอกหน้าเด็กของเรานะคะน้องออมสุชาช่วงนี้บอกเลยว่า
แฮปปี้ทั้งเรื่องงานนะคะแล้วก็เรื่องหัวใจจริง
มาดูเรื่องงานนิดนึงละกันนะคะมาร่วมบวงสวงซีรีส์เรื่องใหม่ละกัน
พร้อมกับนักแสดงนำคนอื่นอาทิตคุณก๊อตอิทธิพัฒน์นะคะ
สิงโตปราชญาฝนณลินทิพย์ค่ะในงานนี้เองค่ะ
ออมเนี่ยบอกนะโมเมนต์สุดแฮปปี้ที่ไปฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สามสิบสี่ ปีไง
หลายคนนี่ได้เห็นโมเมนต์แบบนี้นะคะ
เขาก็เกิดเมื่อวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมาว่าเออ
เป็นแบบเรียบง่ายนะคะหวานใจหนุ่มแอมเนี่ยก็มอบของขวัญ
แบบรวบยอดเลยทั้งวันเกิดแล้วก็ปีใหม่แบบรวบยอดจริงนะคะ
แต่สาวออมเนี่ยก็แอบแบบอ้อนนะขอให้แบบโอ๊ยหวานใจจ๋ายอมมาออกช่องยูทูปด้วยกันนิดนึงก็แล้วกันนะ
หลายคนคงรู้ว่าคุณแอมเขาออกแนวแบบขี้อายใช่ไหมพี่แจ๊คนะ
ฝ่ายชายเนี่ยก็ตอบตกลงเรียบร้อยเพื่อหวานใจค่ะ
แล้วก็เห็นความรักไปได้ดีแบบนี้นะเรื่องข่าวดีค่ะ
เจ้าตัวเนี่ยโอ้โหตอบเหมือนเดิมว่าพี่คะหนูเนี่ยยังไม่รีบค่ะ
แล้วก็ผู้ใหญ่ทั้งสองคนเนี่ยทั้งครอบครัวนะก็ไม่ได้กดดันด้วยจ้า
วันนั้นออมไปทำบุญตอนเช้าแล้วก็กลับมา กินข้าวเย็นค่ะ
กลับมาทานข้าวเย็นกินแบบ กับครอบครัวกับเพื่อน

ไม่อยากให้แบบว่าเกิดความคาดหวังอะไรอย่างนี้ค่ะ

หลายคนก็คาดหวังแหละนะคะ
แต่ก็รออยู่เหมือนกันนะจ๊ะงานแต่ง
ส่วนหนุ่มคนนี้ค่ะหนุ่มก๊อตอิทธิพัฒน์นะคะที่ร่วมแสดงซีรีส์เรื่องนี้ด้วยเนี่ย
ได้มาเล่าย้อนโมเมนต์แฮปปี้นะเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา
เจ้าตัวเนี่ยมีโอกาสค่ะได้ไปขึ้นดอยปูมืนบ้านเกิดของหวานใจสาวริชชี่นั่นเองนะคะ
ก็เป็นครั้งแรกนะที่เจ้าตัวได้ไปเยือนค่ะ
นอกจากจะได้ไปสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วค่ะยังได้ควงหวานใจไปบริจาคของให้น้องๆบนดอยด้วยค่ะ
แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยไปเยือนบ้านเกิดสาวริชชี่แบบนี้หลายคนก็เลยแซวว่า
เป็นแบบว่าเขยดอยคอยรักอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

อันนี้คือเป็นครั้งแรกที่ได้ไปเที่ยวตรงนั้นเลย ใช่ครับคือจริงๆ
ส่วนตัวผมมีโอกาสได้ไปเที่ยวเชียงใหม่ค่อนข้างบ่อย
ดอยก็ไปหลายดอยแต่ดอยเนี้ยไม่เคยไปเลย
แล้วก็ ไปไปทำกิจ
จกรรมดีๆร่วมกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่มีโอกาสได้
เจอกันก่อนหน้านี้แล้วบ้างครับเวลาเหมือนเขามากรุงเทพอะไร

เจอกันบ้างอะไรเงี้ยแต่เนี้ยเป็นเจอแบบเต็มๆ ใช้เวลา ใช่ ครับช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงเยอะสุด ก็จริงๆไม่ไม่ได้เกรงนะครับเพราะรู้สึกว่าครอบครัวเขาน่ารัก ที่แบบว่าเจอเยอะสุดอะไรเงี้ยแบบ ญาติพี่น้องเกรงไหม
น่ารักดีครับจริงๆก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะครับผมเขาก็
ก็รู้อยู่แล้วเขาก็ให้คอยดูแลกันอะไรอย่างนี้มากกว่าครับผม น่ารัก

ได้เจอตัวทั้งทีก็เลยคว้าตัวมาอัปเดตนิดนึงก็แล้วกัน
หลังจากผันตัวค่ะมาเป็นนักแสดงอิสระ

แล้วก็ถึงว่างานจะรุมขนาดนี้นะ

รอจังหวะแล้วก็โอกาสที่เหมาะสม
ไปเรียนต่อตามที่ตั้งใจไว้นั่นแหละ

คุณเติมเกมหมดไปเกือบล้าน

หรือว่ามีความเครียดเยอะเข้า

ตอนนี้เครียดมากไหมคะ?

มันจะมีบางปีที่เรารู้สึกว่างานเครียดมาก
เรือทุกอย่างแบบรุมเล้าแล้วเราเครียดมาก

รวมแล้วรวมนะครับก็เป็นหลักล้านครับ

แต่ว่าของแบบนี้คุณผู้ชมว่าบางคนเนี่ยเล่นเกมเนี่ยเขาขายตัวในเกมได้ คือมี